คุณผู้ชมครับล่าสุดทางด้านของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
จัดงานสงกรานกระตุ้นการท่องเที่ยวช่วงของสงคราน
ใช้ชื่องานว่าเย็นทั่วล่ามหาสงครานนะครับ
โดยยังคงใช้แนวคิดวิถีไทยในการเล่นน้ำสงกรานปีนี้
ติดตามจากบรรยายงานของคุณเขมิกาพรมพันธ์ใจครับ
ตำนานธรรมบาลกุมารกับนางสงกรานทั้งเจ็ด
เป็นเรื่องราวที่จะลึกไว้ในแผ่นศิลาเจ็ดแผ่น
ในวัดโพสมัยรัชกาลที่สาม
ถูกถ่ายทอดผ่านริ้วขบวนศิลาจารึกมรดกโลกอันสวยงาม
ในงานเย็นทั่วล่ามหาสงคราน
มหัศจรรย์มรดกจารึกสามแผ่นดิน
ซึ่งยังรวมถึงตำนานจารึกสงกราน
ในสมัยราชการที่ ห้า สิบสาม เมษายนสงกรานต์ไทย
และสมัยราชการที่เจ็ดสงกรานเพื่อนบ้าน
ที่ใช้นักแสดงร่วม หนึ่งพันสองร้อย คน
ขบวนสงกรานวิถีชนชาติไทย ห้า ภาค
และขบวนความสัมพันธ์สองแผ่นดินสองฝั่งโขง

ซึ่งเป็นภาพที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
หรือทททต้องการสร้างการรับรู้

ที่มีเอกลักษณ์สู่สายตานักท่องเที่ยว
ทั้งไทยและชาวต่างชาติค่ะ

ไปเที่ยวแล้วก็เล่นสงกรานต์อย่างรู้คุณค่า
อยากอยากให้ได้เรียนรู้จริง ๆ แล้วว่าประวัติศาสตร์
ความเป็นมาของสงกรานต์ที่แท้จริงของบ้านเราเนี่ย
เคยจะถูกจารึกไว้ว่าเป็นอย่างไรบ้าง

เพราะว่าจริงๆการเล่นน้ำเนี่ยไม่ใช่สงกรานต์ทั้งหมดนะคะ
การเล่นน้ำเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของสงกรานต์
ประเพณีสงกรานต์เนี่ยมีความหมายมีคุณค่ามากมาย

ที่เราจะสามารถดึงเอาคุณคุณคุณค่าของของสงกรานต์เนี่ยออกมา
ในลักษณะของศิลปะการแสดงนะคะ
งานจะจัดต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ สิบสอง เมษายนนี้
ที่วัดพระเชตุพลวิมลมังคลาราม
ซึ่งจะมีกิจกรรมต่างๆให้ชมฟรีตลอดทั้งงาน
นอกจากบรรยากาศที่สนุกสนานแบบนี้แล้วนะ

ก็ได้มีการให้ทุกคนนะคะช่วยกันรณรงค์ค่ะ
เพื่อที่จะเล่นน้ำสงกรานอย่างประหยัดนะคะ
กับการเข้าวัดทำบุญรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่

เทศกาลสงกรานระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบเจ็ด เมษายนนี้
ทททคาดว่าจะมีรายได้จากการท่องเที่ยว
ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบ ล้านบาท
เติบโตเพิ่มขึ้นร้อยละสิบแปดจากปี สองพัน
มีนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นร้อยละหกจำนวน สอง ล้านหกแสนสี่หมื่น คนค่ะ
เคมิกาพรหมพันธ์ใจข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน